วัยรุ่นรุมทำร้ายกันไม่ใช่มีแค่กลุ่มของวัยรุ่นผู้ชายเท่านั้น วัยรุ่นผู้หญิงก็ ค่ะ
เลย
ดูสิฮะมันเกิดอะไรขึ้นเออมันมีหลายวงมันเกิดอะไรกันขึ้นกับกับเด็กเหล่านี้กับสังคมตอนนี้นะฮะ
เป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นสาวผมสั้นผมบ๊อบกว่าสิบคนก่อเหตุลุมตบกันริมถนน
หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวชายภูมิ
ในคลิปมีตำรวจแล้วระงับเหตุแล้วพยายามห้ามปรามแล้วพยายามแยกสองกลุ่มออกจากกัน
แต่ว่าตำรวจมาน้อยครับต้านทานแรงของเด็กเหล่านี้ไม่ไหวนะฮะ
หญิงสาวสองกลุ่มพยายามตามไปเอาคืนกันรุมตบกันต่อที่กลางถนนถึงแม้จะแยกกันก็ตาม
บาดเจ็บเล็กน้อยบางคนก็รอดปลอดภัยนะครับ
รัชพลเสริมสรานภูมิกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชายภูมิ
บอกว่าเบื้องต้นได้รับแจ้งเหตุประมาณสักเที่ยงคืนเสร็จ
วันเสาร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์
มีกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงย้ำว่านักเรียนหญิงป
ผมบ๊อบผมสั้นอยู่เลยประมาณติ่งหูเนี่ยฮะสักสิบคนได้
มีปากเสียงกันทะเลาะกันรุมตบกันอยู่หน้าสถานบันเทิง
ตอนนั้นเนี่ยสถานบันเทิงปิดแล้วก็พยายามเข้าไปห้ามปราม
ทั้งสองฝ่ายออกจากกันแต่ว่าไม่มีใครฟังเลยครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการตามให้ชุดสืบสวนนั้นนำคลิปนี้เป็นหลักฐาน
แล้วก็หาตัวเด็กทั้งหมดมาพูดคุยกันสอบถามถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครไปแจ้งความแล้วก็จะมีการเรียกผู้ปกครองไปสอบสวนด้วย
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
คุณผู้ชมคือคุณแม่หลายคนที่ดูข่าวแบบนี้อยู่
ตบตีเรื่องผู้ชายมีลูกชายก็จะห่วงเรื่องยาเสพติดอะไรแบบ